คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับข่าวของ

ตอนนี้ลดความสัมพันธ์นะคะกับคุณนัทอติรุธ

น้องจริงนะคะก็ได้เปิดเผยล่าสุดในงานตลาดนัดดาราเมื่อวานนะคะ
ว่าสาเหตุที่เลิกกันเพราะว่าไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
พยายามปรับจูนกันแล้วก็ไม่รอดค่ะ
ยืนยันว่าพี่นัทเนี่ยไม่ได้มาง้อขอคืนดีนะคะ
ที่เห็นคุยกันก็เพราะว่าเป็นเพื่อนพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ

เพราะว่ามีคนไปส่องว่าเวลาพี่นัทไปกับพี่เวียเนี่ยจะมีสาวไปด้วย
อันนี้จริงบอกว่าไม่รู้จริงค่ะพี่นะคะ

อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะคือคนไม่รู้ว่านางเลิกกับพี่นัทแล้ว
เกิดความแบบคาดหวังเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไลฟ์สไตล์เรามันมันมันก็ค่อนข้างต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเออหรือว่าจะลองกลับมาเป็นพี่น้องกันไหมก็เรื่อยๆค่ะไม่แต่ก็คือยังไม่ได้มีใครเข้ามาค่ะ ค่ะ

นางแบบสาวสุดเซ็กซี่นิวนิวเอลเด้ง

คนนี้คือเป็นอดีตหวานใจของคุณเติ้ลธน

ช็อตนี้จำได้ไหมที่แบบลุกขึ้นมาเหมือนจะแบบ

คือนิวบอกว่าวันนั้นก็คือช็อกไปเลย
แล้วหลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยกับพี่เติ้ลเลย
สถานะปัจจุบันก็คือว่าเป็นคนที่ดูแลกันค่ะ
ยืนยันว่าไม่ใช่แฟนตอนนี้ตัวเองโสดค่ะ

แต่ว่ายังไม่ใช่คนรู้ใจค่ะ

ว่าพี่เติ้ลจะปี๊ดแตกค่ะเพราะว่าเขาห่วงเรามากค่ะ

เติ้ลกลับไปรักษาตัวดูแลสุขภาพก่อนนะคะ
จะกลับมาคบกันอีกครั้งก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะด้วยมรสุมชีวิตที่ถาโถมจริง

บวชที่วัดป่านะคะตามความเชื่อที่ว่า
ภาษาบ้านก็คือมันจะช่วยล้างแบบมณฑิน

กันหน่อยค่ะ จริงอาการเขาดีขึ้นเรื่อย
จนเขาเข้าเรือนจำไปใช่ไหมคะ
พอออกจากเรือนจำเนี่ยเหมือนว่าไม่ได้ทานยา
ก็เลยแบบว่าแย่แย่ลงค่ะ
ตอนนั้นหนูก็ตกใจนะคะกลัวเขาหลุดนะคะ
ถ้าสมมุติแบบเขาหลุดแล้วตายแล้ว
ช็อตนั้นแบบแบบตกใจมากหนูก็จะลุกแล้ว
คือทั้งสตูก็แบบว่าช็อตแล้ว
เติ้ลเขาก็ทราบว่า โอเคตอนนี้เราสถานะคือเป็น
เป็นแค่คนแค่คนแบบดูแลและห่วงใยกัน
ส่วนหลังบวชก็ค่อยว่ากัน
วัดป่าค่ะวัดป่าอารยะอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
ตรงจังหวัด พระนครศรีอยุธยาค่ะ อันนี้น่าจะ น่าจะต้นเดือนหน้านะคะ วันประมาณ นะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สำหรับคุณเติ้ลเนาะ ใช่ค่ะถึง
ลากันไปแล้วนะแต่ความรู้สึกดีก็ยังมีอยู่เหมือนกันละกันนะคะคุณผู้ชม